แหมปากเป็นเอกเลขเป็นโทจริงนะคะ

ฟาดไปแล้วอีกสองแสนกว่าบาทนะฮะ

หลังจากที่หลานสุดที่รักสามารถพูดชื่อลุงวูดดี้ได้นะคะ
ก็เลยมอบให้สองแสนบาทไปส่งถึงที่บ้านเลยทีเดียวนะคะ
หลังจากนั้นวูดดี้บอกเลยว่าต่อจากนี้ไปจะไม่ท้าอะไรอีกแล้ว

เออคุณลุงบอกเลยว่าจะเป็นการดึงตัวแม่ลูกสุดฮอตคู่นี้มาร่วมโปรเจกต์ใหม่ด้วยกันดีกว่า
ซึ่งแฟนอดใจรออีกไม่นานนะคะ
จะได้เห็นพัฒนาการแล้วก็ความเฉลียวฉลาดใช้แววความเป็นซุปเปอร์สตาร์ของน้องเป่าเปากันแบบจุใจอย่างแน่นอนนะจ๊ะ
สองแสนมันเป็นทุนการศึกษาของเขา

แล้วเราไม่รู้ว่าวันนั้นเนี่ยวันที่เขา เรียนจบปฐมมัธยมแล้วเข้ามหาลัย
เด็กคนนี้จะกลายเป็นเด็กซึ่งเปลี่ยนประเทศนี้ผมบอกเลย
ไม่ใช่เปลี่ยนแค่ภาพแห่งความสุข
ยังยังใจเย็นใจเย็นยังพอก่อนไม่เบอร์อยู่ตอนนี้
สองแสนนี่มันเยอะนะ เราว่ามุกของการให้เงินมันจบไปแล้ว เราไม่อยาก spoil เราไม่อยากให้คนดู get ว่า

ก็ขอให้โชคดีให้น่ารักเหมือนน้องเป่าแล้วกันนะคะ
ก็รอลุ้นแล้วกันนะคะสำหรับคู่ของคุณพี่วูดดี้นะคะ